อารมณ์กันบ้างดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะมาดูไอ้เต้าคลั่งรักกันบ้างดีกว่า
ข่าวนี้เนี่ยจะไม่เรียกไอ้เต้าคลั่งรักได้ยังไง
ก็เป็นทุกอย่างให้เธอสักขนาดนี้นะสำหรับหนุ่มหล่อหน้าตี
จริงค่ะเป็นอะไรบ้างมาพามาดู
ก็เลยก็คือเป็นช่างภาพค่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะไม่มีรูปคู่
แต่ดูก็รู้นะว่าแต่ละทริปที่ไปเนี่ย ช่างภาพส่วนตัวก็คือนี่เลย
เล็กธีรเดชนั่นเองนะคะดูทริปในตำนานต้นกำเนิดมนรักบางกระเจ้ากับไอ้ต้าโบกันหน่อยนี่
ทะลุล้านวิวแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะมีช็อตที่เห็นกันจัดว่าพี่อเล็กคนดีเนี่ย
เป็นคนกดชัตเตอร์ให้กับน้องโบแบบรัวกันไปเลยนี่ค่ะ
เป็นช่างภาพแล้วเป็นอะไรต่อดีจ๊ะเป็นนี่เลยค่ะคนขับรถท่านหนึ่ง
คุณผู้ชมหลักฐานมันคาตาเลยคือตอนที่น้องโบเนี่ยเขาไปเป็นแขกรับเชิญ

ยังไม่ทันเสร็จรายการดีคนขับรถหน้าหล่อก็โผล่มาถึงกองถ่ายแล้วล่ะค่ะ

ที่สำคัญคือเขาพากันไปไหนรู้ไหม ไหนคะ
พาไปทานข้าวกับคุณพ่อของอาเล็กค่ะ
อยากกรี๊ดแต่กรี๊ดไม่ได้นะอยากแซวมากเลย
อะ จากคนขับรถเป็นอะไรต่อดี

ไปรับบทนักดนตรีท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชม

มือกลองสุดหล่อบอกต่อด้วยนะคะ
อัพเตอร์ปาร์ตี้งานแต่งนิวชัยพล
ซึ่งนิวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเพื่อนซีของอเล็กนะ

และงานนั้นเนี่ยอเล็กก็พาน้องโบไปเปิดตัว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

ก็เลยมีโอกาสได้โชว์ฝีไม้ลายมือกันสักหน่อยนะคะ

ส่วนพี่อเล็กนั้นรับหน้าที่เป็นมือกลองจ้า
หวานจนเจ้าบ่าวแซวว่าเออนี่มันงานแต่งกันใครกันแน่เนี่ยคุณ

พี่อเล็กเป็นอะไรอีกดีครับนอกจากเป็นมือกลองแล้วนี่เลย
เป็นเพื่อนไปเสริมสวยกันเลย

สีเล็บบนเล็บสีเล็บบนเล็บของอเล็กที่แบบเป็นสีสันเนี่ย